ช่วงเวลาแบบนี้เนี่ยนะคะป้องกันทางวิทยาศาสตร์ก็ต้องป้องกัน
หน้ากากอนามัยก็ต้องป้องกันเจลแอลกอฮอลก็ต้องป้องกัน
ทางใจมันก็ต้องป้องกันเหมือนกันนะเนี่ยนะคะ
วัดแห่งหนึ่งในจังหวัดพระนครศรีอายุทยาเนี่ยนะคะ
ทำพิธีปลุกเสกน้ำมนต์เอาไปผสมในน้ำยาฆ่าเชื้ออีกทีนะ
แล้วก็ไปฉีดพ่นปัดเป่าโควิดสิบเก้าอะก็ช่วยทางเรื่องของใจไปเนี่ยนะคะ
แต่ว่าอันนี้เขาก็ผสมน้ำยาฆ่าเชื้อเหมือนกันนะ พระครูสมบูรณ์จริยธรรมหรือหลวงพ่อแม้น
เจ้าอาวาสวัดหน้าต่างนอกอำเภอบางไซจังหวัดพระนครศรีอยุธยา
และปู่ฤษีเนรแห่งอาสมฤษีเนรธาตุพุทธคุณอันนี้ดัง
ร่วมกันประกอบพิธีปลุกเสกน้ำมนต์ตามประเพณีโบราณ
โดยนำน้ำมนต์ผสมลงในน้ำยาฆ่าเชื้อไวรัสนะคะ
จะเอาไปฉีดพ่นปัดเป่าโรคร้ายอันตรายทั้งปวง
ให้หลุดพ้นมาลายไปโดยเร็วเป็นการสร้างขวัญกำลังใจให้กับคนในพื้นที่ค่ะ
นอกจากนี้นะคะหลวงพ่อแม้นเจ้าอาวาสวัดหน้าต่างนอก
และปู่ฤษีเนรเนี่ยมอบหน้ากากอนามัยผ้าวัตถุมงคล
ให้กับเจ้าหน้าที่ที่ปฏิบัติงานฉีดพ่นยาฆ่าเชื้อ
ออกมาเตือนเหมือนกันเรื่องของการฉีดพ่นน้ำยาฆ่าเชื้อ
คือจะต้องไปฉีดพ่นในสถานที่ที่เป็นสถานที่สาธารณะ
และจะต้องไม่เคยพบผู้ติดเชื้อ
เพราะว่าถ้าเคยพบผู้ติดเชื้อเชื้อมันอยู่ที่พื้น
ฉีดพ่นไปมันเด้งออกมานะคะ
ใช่ไงถึงบอกว่าวิธีการที่ถูกต้อง
ต้องใช้น้ำยาใส่ลงไปในผ้าแล้วก็ไปเช็ด